เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับชายที่เคยติดกับดักพิษสุราแต่หลุดออกมาได้เพราะภรรยาคู่ชีวิต
พอต้องเลี้ยงเด็กเพิ่มอีกสองคนงานเราก็หนักขึ้น
กลางวันก็ไปทำนาทำไร่ตีสองตีสามเราไปจับไก่
พ่อหวานพ่อดูกี่คนในบ้านเนี่ยตอนนี้กี่ชีวิต

เฮ้ยไม่แตกลูกเอาไม่แตกลูก หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อผู้ชายคนหนึ่ง ที่เกือบจะเสียผู้เสียคน
แต่ถูกฉุดขึ้นมาให้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีที่สุดด้วยความรักจากหญิงคู่ชีวิต
เรื่องราวของครอบครัวเกมต่อชีวิตในวันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ

ลังใจจากลูกจากเมีย ทุกวันนี้ลูกและเมียเป็นอนาคตของผมครับ
ครอบครัวผมตอนนี้อยู่ด้วยกันหกคน ผมชื่อตะวัน แล้วก็แฟนชื่อยายบัน มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อน้องแขน มีหลานอีกสองคน คนโตก็ชื่อการ์ตูน คนเล็กก็ชื่อน้องพีทเป็นหลานของยายบัน แล้วก็มียายอีกคนหนึ่งชื่อยายวัน เป็นแม่ยายผมครับ
ฉันกับตะวันก็เป็นคนชุมพวงเหมือนกันต่างคนต่างมีครอบครัว
แต่ก่อนผมก็เคยมีเมียมีลูกสองคน หลังๆมาเขาก็อุ้มลูกหนีผมไป ตอนนั้นผมก็เสียใจกินเหล้าเมายากันงานการไม่ทำ
เห็นตาหวัดเมาหัวลาน้ำเมาไม่รู้เรื่อง
ส่วนฉันก็แฟนก็มาตายเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว
เขาเป็นคนทำมาหากินขยันขันแข็ง

แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน
ฉันสองคนผัวเมียก็มีอาชีพ

เขาก็จ้างไปปลูกมันกู้มัน

อยู่ด้วยกันกับตะวันหนึ่งปี
ก็มีลูกด้วยกันชื่อน้องแข
พอมีลูกด้วยกันตะวันก็ดีใจนะเนอ
หาทำงานหามรุ่งหามค่ำ

อยู่มาสักสี่ห้าปี
ลูกติดฉันก็เอาหลานมาให้เลี้ยง
คนโตก็ชื่อการ์ตูน
พออีกปีก็เอามาอีกคนนึง

พอต้องเลี้ยงเด็กเพิ่มอีกสองคนงานเราก็หนักขึ้น
กลางวันก็ไปทำนาทำไร่
ตีสองตีสามเราไปจับไก่
จับไก่ก็ถึงตีสี่ตีห้าก็มามาบ้าน
ตื่นเช้ามาก็ประมาณเจ็ดโมงก็ส่งลูกไปโรงเรียน

ต่อ มันก็

เขาก็นั่งทอผ้าเขาทอผ้านุ่งผ้าสิ้น

น้องแขเขาเลิกจากโรงเรียนมาประมาณ สามสี่ โมง

แขวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุดก็อยากไปทำงานกับพ่อกับแม่บ้าง
เขาไปช่วยรับจ้างจับไก่ส่วนมากเขาจะไปเลี้ยงกล่อง
งานในไร่เขาก็เคยไปอย่างกู้มันนี่เขาไปครับ
บางทีเราก็ภูมิใจเนาะว่าลูกทำงานได้ทำอะไรได้
บางทีก็สงสารลูกอดหลับอดนอน
พอพ่อกับแม่กับพี่แขไปทำงาน
หนูกับน้องก็อยู่บ้านดูแลยายทวดค่ะ
เวลายายทวดจะเข้าห้องน้ำหนูกับน้องก็พยุงยายทวดเข้าห้องน้ำค่ะ
ผมก็ทำงานหนักอย่างนี้มาตลอดแต่มีวันหนึ่ง
วันนั้นตื่นมาลุกไม่ขึ้น คือไม่ได้พักผ่อนต่อเนื่องมาหลายเดือน
ไปไปจับไก่กัน นัดกันไปจับไก่
แล้วยายจะไปไหวเหรอ

คิดถึงลูกถึงหลานจะได้อะไรกิน จะมีเงินไหมจะไปโรงเรียน ฉันไป
บางทีบางวันเนี่ยไปทำงานในไร่มัน มันมีหน้ามืดมั่ง

หนูกับน้องก็จะตามไปช่วยด้วย
วันหยุดเสาร์อาทิตย์หนูไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหน
ต้องไปทำงานในร้านกาแฟของครูแอน
หนูกับน้องก็จะไปสืบเครื่องดื่มสืบอาหาร
พอลูกค้ากินเสร็จแล้วหนูก็เก็บถ้วยเก็บจานมาล้างค่ะ
ครูแอนก็จะให้ค่าแรงมาคนละร้อย
หนูกับน้องก็เอามาฝากให้แม่เพื่อซื้อกับข้าวกินกันค่ะ
ถึงจะทำงานหนักตาหวันแกก็ไม่เคยบ่นนะ
พอกลับมาบ้านก็มีแรงได้เห็นหน้าลูกหน้าหลานนะคะ
ตอนนี้ผมอายุหกสิบหกปีแล้วครับบางทีมันก็เหนื่อยก็สู้
เพราะว่าลูกมีกำลังใจกับลูกกับหลาน
ทุกวันนี้ผมห่วงอนาคตหลานกับลูกสาวผมเนี่ยครับ
ผมฝันว่าอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเอาไปเช่าที่ปลูกมันสับปะหลัง
ผมอยากมีรายได้เพิ่มเพื่อจะได้เก็บเงินไว้ลูกหลานเรียนหนังสือ
ถ้าเกิดว่าไม่มีทุนให้ลูก เสียใจครับ
ต้องหาทางให้เขาจนกว่าชีวิตผมจะหาไม
ต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของพ่อหวันนะครับ
จากจังหวัดนครราชศรีมาพ่อสวัสดีครับ

ดีนะลูกนะ
ดูแลยายอยู่บ้านครับ
ยายเดินไม่ค่อยได้
เข้าห้องน้ำ หาข้าวหาปลาให้กินครับ
ยายทวดอายุเท่าไหร่แล้วครับแม่

ไอ้น้องแขก็เลยบอกว่างั้นอยู่ดูยายก่อนนะครับ
น้องแขเนี่ยก็คือลูกระหว่าง

ก็กำลังจะเป็นกำลังของบ้านเลยนะครับ
อีกปีนึงมหกแล้วเดี๋ยวก็ต้องเรียนต่อในระดับอุดมแล้ว

สาเหตุหลักเลยที่ทำให้พ่อต้องกลายเป็นคนติดเหล้าหนักมาจากอะไรครับ
แต่ก่อนผมเคยมีครอบครัวครับ
ครอบครัวผมไม่ประสบความสำเร็จ
จากนั้นผมก็เลยอาศัยเหล้านี่แหละเป็นเพื่อน
เมาจนบางวันก็นอนข้างถนนเมาจนเละเทะไปหมด
เดินไปไหนมาไหนเขาไม่ค่อยอยากพูดด้วย
เป๋ไปเป๋มาบอกว่าถ้าไม่มีคนเห็นนะจมน้ำตายก็ได้
แล้วใครเป็นคนแนะนำให้ไปเจอกับแม่บัน
ญาติผมเขาบอกว่าหาแฟนใหม่ดีไหมเขาเป็นคนทำมาหากิน
แต่ไปอยู่กับเขาต้องเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะ
พอญาติบอกผมก็เลยมาเจอเขามาหาเขา

แม่บัน คืออยู่กันมาเนี่ยเคยเห็นกันมาก่อนใช่ไหมครับ

โดยปกติพื้นฐานเขาเป็นคนยังไง
แรกเขาก็เป็นคนดีไม่กินเหล้าเมายา
พอชีวิตเขาเสียหลักเขาก็กินเหล้าเมายา
แล้วพ่อเข้าไปหาแม่พ่อไปพูดคำไหนแม่แม่จำได้ไหมครับวันแรกที่เจอแม่

แม่ก็บอกว่าถ้าเลิกเล่าได้ก็มาอยู่ด้วยกันได้

สภาพตอนนั้นเขาเป็นยังไงที่แม่ต้องพูดคำนั้นออกไป
ดูไม่ได้เสียผู้เสียคนมากค่ะ
จำชื่อตัวเองก็ไม่ได้บางวันกินมาก
แล้วพ่อเลิกเลยไหมพอแม่เขาพูดคำนั้นมา

พอมาอยู่กับแม่บ้านสักพักหนึ่งผมเห็น

ผมบอกว่าผมจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกทั้งหมด
ทำงานหาเงินหาทองอย่างเดียวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างเดียว ครับ
ใช้วิธีไหนนะครับไม่ได้หักดิบ

ค่อยๆตื่นเช้ามาทำงานกลางคืนจับไก่เอาไปมาก็บอกเพื่อนฝูงกูเลิกแล้วนะเล่า
กูเลิกบุหรี่ด้วยบอกเพื่อนครับโทษนะครับ
คือทำงานถ้าให้มันลืมตรงนี้ไป

เห็นว่ามีคนเขาตราหน้าพ่อไว้ด้วยเหรอฮะ
เพื่อนก็ว่าเอ้ยมึงเลิกไม่ได้หรอกกูดูสภาพมึงแล้ว
คนเท่าคนแก่ก็บอกว่ามันเลิกไม่ได้หรอกวันเอ้ย
แม่ยายก็บอกว่าคนที่เราเมายาอย่างนี้กูไม่เอา
ผมบอกว่าจะเอาชนะไอ้ไอ้ที่พวกคอรหาให้ได้

เดี๋ยวนี้เพื่อนเพื่อนยังชมผมเลยเออมึงเก่งครับ

กราบในน้ำใจของพ่อจริงนะคือพ่อคนเก่ากลับมาแล้วในตอนนี้
เห็นบอกว่านะครับพอเลิกเล่าแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจ๋า
เขาบอกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย

ทำงานทุกวัน กลางคืนก็ทำกลางวันก็ทำ
จนส่งเสียลูกคนโตได้เรียนจบปวสนะคะ
ลูกนี่หมายถึงว่าลูกที่ติดคุณแม่

วันหนึ่งพ่อทำอะไรบ้างที่ไม่ให้คิดถึงเหล้าเลยอะ
ตื่นเช้ามาก็ไปส่งหลานไปโรงเรียนครับกลับมาก็ไปถอนมัน
ประมาณสองทุ่มฟาร์มไก่บอกว่าเดี๋ยวตีสองจับไก่นะ

กลับมาก็นอนไม่หลับทำกับข้าวกับปลากับยายเสร็จประมาณหนึ่งโมงก็ไปส่งหลาน

กลับไปส่งหลานกลับมาก็ ไปทำงานต่อครับ

โถพ่อคุณแล้วทำจนนะผมเห็นว่ามันมีวูบบ้างในวันนั้นน่ะนะตกใจไหมพ่อวันนั้นที่ไปถอนมันเหรอครับ
หวานพ่อดูกี่คนในบ้านเนี่ยตอนนี้กี่ชีวิตเนี่ย

ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยจริงมันหนักมากไหมพ่อ?
ไปกับแฟนวันหนึ่งได้ห้าร้อยบาท
กลับมาซื้อกับข้าววันหนึ่งประมาณสามร้อยบาท
เหลืออีกสองร้อยก็ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน

ถ้างั้นก็เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้เลยสิครับพ่อ

ไม่เคยครับ เว้นแต่ฝนจะตกหนัก

แล้วพักอย่างนี้รายได้ก็ไม่มีเข้าบ้าน
ครับรายได้ก็หยุดทีนี้ก็ไปยืมข้างบ้านเขา
สักสองสามร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มื้อลืนผมจะเอามาให้นะ
ก็บอกเขาเขาก็ให้ชาวบ้านเขาให้

บันเนี่ยนอกจากไปช่วยพ่ออีกแรงนึงเนี่ย
บางวันถ้ามีถอนมันก็ไปด้วยกัน
แต่ถ้าไม่มี อยู่บ้านแม่ ทออะไรนะนี่บ่ต้องรอ บ่ต้อง
ทอผ้าค่ะทอผ้า ไหมค่ะ พ่อ
แล้วผ้าไหมที่แม่ทอเนี่ยเห็นบอกว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมแม่?
ผ้าที่แม่ทอพิเศษยังไงบ้างครับ
มันเป็นไหมแท้ค่ะ เลี้ยงเอง ทอเองทำเองหมด
เดี๋ยวแม่เลี้ยงตั้งแต่ไอ้ตัวมันเลยเหรอ?

แล้วพอได้มาแม่ก็เอาเส้นจากตัวเขามาทำ

วันนี้นะคุณผู้ชมนะมีผ้าไหมจากฝีมือของแม่สุบันนะครับ
มาให้เราได้เห็นกันด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนเกิดสนใจขึ้นมานะครับ

และนี่ก็คือผลงานของแม่สุบันนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นด้านหน้าผมนี่นะครับ
แม่ครับเห็นบอกว่าผืนสีชมพูเนี่ย อันนี้ส่งประกวด

มีกี่ตำบลที่ส่งไปตอนนั้นจำได้ไหมครับ

ตำบลสาหร่ายนะครับเป็นรางวัลที่สองนะครับภูมิใจมากไหมแม่

ผืนนี้แม่ถักกี่เดือนกี่วัน?

มันเป็นคุณค่าทางใจอยากเก็บใช่ไหม

ผืนนี้สองพันแล้วผืนนี้เท่าไหร่ครับ

อุ๊ยอันนี้ชนะเลิศมาแม่ทำไมไม่ขึ้นราคาสักหน่อยล่ะครับ หญ้าก็สวยฮะ

อันนี้น่าจะเป็นผ้าขาวม้า นะครับของผู้ชาย ค่ะ

พันหนึ่ง อันนี้ผมอยากได้จริงแม่ ค่ะ ค่ะ

ถ้าเผื่อว่าใครที่ดูอยู่แล้วก็
อยากจะได้งานฝีมือแบบนี้นะครับ
ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ
หรือถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อมาที่เพจเกมต่อชีวิตได้นะครับ

ผมดูแล้วว่าเวลานอนพ่อน้อยมาก
แต่พ่อเอาเวลาทั้งหมดของชีวิตเนี่ยนะครับ
ทำงานทำไมพ่อต้องทำงานหนักขนาดนี้ด้วยครับ
ถ้าไม่ทำงานก็กลัวลูกหลานไม่มีกินครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่ออนาคตลูกครับ
จะได้มีเงินเรียนสูงครับ

แขตอนนี้เรียนแล้วเรียนดีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ สามจุดแปดสี่ก็มีครับ

แล้วเขาเคยคุยกับพ่อไหมว่าเขาอยากเรียนไปถึงไหน
เขาอยากจะเรียนอาชีวะครับ
พ่อก็เลยบอกมันเรียนได้อยู่ลูกอาชีวะ
แต่ทุนการศึกษาพ่อยังไม่รู้เลยว่าจะมีให้เรียนหรือเปล่า

สู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวของเรา
ก็ไม่รู้แหละจะส่งลูกให้ได้สูงที่สุดในเรื่องของการศึกษา

มาถึงเด็กน้อยบ้างลูกการ์ตูนกับพีชใช่ไหมลูก

หนูเห็นตายายทำงานหนักไหมลูก

ภาพจำว่าตากับยายลำบากมันเป็นภาพไหนลูกที่หนูเห็น
ตอนไปกู้มันค่ะ จะเจอฝนจะเจอแดดอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูเข้าใจแล้วใช่ไหมลูกว่าท่านก็ทำเพื่อเรานะ

เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งใดหนูช่วยได้หนูก็ต้องช่วยนะลูกนะ

วันนี้การ์ตูนและน้องพีชอยากให้กำลังใจตากับยายไหมลูก

หนูอยากบอกอะไรกับคุณตาคุณยายที่แสนดีที่ทำหน้าที่แทนพ่อแม่อยู่ลูก

อะมา

มาก
มาก
พ่อครับสรุปว่าตอนนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วครับ
สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับ

แต่ก่อนเคยบอกหลังๆมายังไม่ได้เคยบอกครับ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกไหมครับ
มีครับ คือวันนี้วันสำคัญครับ

วันนี้จะบอกแม่เป็นครั้งที่สอง

นะ รักพ่อรักพ่อเหมือนกัน

พ่อรักนะวันนี้เป็นวันเลี้ยงช้าง วันวัน

มาเรียไทยค่ะ

แล้วก็อยากให้ทุกคู่เป็นแบบนี้นะครับ

ถ้าได้ทุนไปพ่อจะนำไปต่อชีวิตอะไรครับ
ตั้งใจว่าเอาไปค่าเช่าที่เขาครับ

ไว้เป็นทุนการศึกษาลูกกับหลานครับ

ประมาณสิบไร่ก็ประมาณไร่ละพันห้าครับ

วันนี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับ

มอบไว้ให้เป็นที่ระลึกความทรงจำที่ดีครับพ่อครับ
ในครอบครัวของเราก็จะมีแต่รอยยิ้มแบบนี้

ได้ดูภาพนี้แล้วมีความสุขตลอดไปนะครับ

ครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายการครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวครับ
สมพรปากครับ
คุณผู้ชมครับไม่มีคำว่าสาย
ถ้าเราคิดอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม

เหมือนกับบ้านของพ่อหวันจากจังหวัดนครราชศรีมาในวันนี้นะครับ
ช่วงหน้าครับเรามาลุ้นและเชียร์ให้ครอบครัวของพ่อหวัน

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

กติกาเพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
มีโอกาสรับเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าครอบครัวนะครับจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่สะสมเงินทุนต่อชีวิตเอาไว้

แล้วเราค่อยไปลุ้นเงินล้านกันในช่วงท้ายนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรามีโจทย์คำถามด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้พ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อตอบเรื่องนั้นก่อนนะครับ
สมาธิดีนะครับพร้อมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง อำเภอชุมพวงเรื่องที่สองลิเวอร์พูลเรื่องที่สามเกมต่อชีวิตเรื่องที่สี่ภาษาไทยระดับชั้นป.

จริงแล้วอยู่ที่ชุมพวงมากี่ปีแล้วพ่อ

อำเภอเมืองกับอำเภอชุมพวงอยู่ไกลกันไหม

อำเภอชุมพวงติดกับจังหวัดอื่นด้วย

แต่ก่อนเคยไปหลังๆไม่ค่อยได้ไปครับ
ไปหาใครที่บุรีรำแม่ให้มาถาม

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอชุมพวงอยู่ที่ตำแหน่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง

ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สองครับ

เพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งมันเป็นอำเภอลำเสมียนชัย

พ่ออยู่มาตั้งแต่เกิด
ทำไมแต่จำไม่ได้ว่าอำเภอชุมพวงอยู่ตรงไหนครับ

พ่อหวันเลือกตอบตำแหน่งที่๒

โอ้โหยืนยันหนักแน่นขนาดนี้
คนชุมพวงแท้มีหรือจะพลาด

เรามาฟังคำเฉลยกันเลยดีกว่า

ไม่รู้นะแต่อำเภอชุมพวงอยู่ที่ตำแหน่งที่สองนะครับ
อำเภอชุมพวงเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด
ทิศเหนือติดกับอำเภอประทายและอำเภอเมืองยาง
ทิศตะวันออกติดตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ
ก็คือลำธเมนชัยนะครับ
ทิศใต้ติดกับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองและก็อำเภอห้วยแถลงด้วยนะครับ
ทิศตะวันตกติดกับอำเภอพิมาย ครับ
ครอบครัวพ่อหวันจากจังหวัดนครราชศรีมาตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกด้วยนะครับ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
พ่อหวันยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องการ์ตูน

ก็คือเรื่องลิเวอร์พูล เกมต่อชีวิต ภาษาไทยระดับชั้นป สาม ภาษาไทยระดับชั้นป สาม ครับ
ภาษาไทยระดับชั้นปสามนะครับ
ขอเชิญน้องการ์ตูนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกระดับปสามให้น้องการ์ตูนก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องง่ายนะคะ
เพราะว่าน้องอยู่ป๕แล้วนะลูกนะ

คุณครูจักรพันธ์ค่ะ ลงสุข

ตอนที่ปสามน่ะหนูจำเรื่องนี้ได้ไหมบทร้อยกองเคยเรียนใช่ไหมลูก

การเรียนเรื่องบทร้อยกองเนี่ยนะครับ
นอกจากจะได้ความไพร้อแล้วนะลูก
ยังได้ฝึกการอ่านการแต่งประโยคที่สำคัญก็คือการจับใจความด้วย

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นกกาตัวดำแต่น้ำใจดี
รักลูกทั้งสี่ไม่มีแปรผัน
คาบข้าวมาเผื่อป้อนเหยื่อทั่วกัน

บทร้อยกลองนี้สื่อถึงเรื่องใด
ตัวเลือกที่หนึ่งความรักลูกของแม่กา
ตัวเลือกที่สองความหิวโหยของลูกกา
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ความรักลูกของแม่กาค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ความรักลูกของแม่กาครับ
ที่หนูตอบข้อหนึ่งพ่อเคยเรียนมาแล้วหนูจำได้

หนูจำได้เพราะคุณครูสอนมาดีค่ะ
คุณครูจับตาดูอยู่นะฮะในตอนนี้
คุณครูเชียร์หนูอยู่นะลูกนะยกโป้งให้แล้ว
ไม่รู้ว่าจะถูกหรือจะผิดนะครับ
แต่น้องการ์ตูนเลือกตอบแล้วนะครับว่า
ตัวเลือกที่หนึ่งความรักลูกของแม่กาซึ่งเป็นคำตอบที่
ได้งัดเอาความรู้ที่ร่ำเรียนมาใช้กันแล้วล่ะครับ
คุณครูมาเชียร์ติดขอบเวทีขนาดนี้
สู้ๆนะการ์ตูน

ถูกครับ
ถูกนะลูกนะบทร้อยกรองนี้ก็คือ
สื่อถึงความรักลูกนั่นเองนะครับ
เพราะว่านกกาตัวดำแต่น้ำใจดีรักลูกทั้งสี่
ไม่มีแปรผันคาบข่าวมาเผื่อป้อนเหยื่อทั่วกัน
ลูกแม่ทั้งนั้นชื่นใจแม่จริง

น้องการ์ตูนทำไปได้อีกหนึ่งข้อนะครับ
ครอบครัวของพ่อหวันจากจังหวัดนครราชศรีมาตอบไปแล้วสองข้อ
ถูกสองข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

ก็คือเรื่องลิเวอร์พูล

ขอเชิญน้องพีชมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะตอนนี้ไปไหนไม่ค่อยมีใครชอบเขาเลย

หลังจากที่เราทำโจทย์ไปทั้งสี่ข้อนะครับ
เราก็จะไปลุ้นเงินล้านกันนะครับ
ในช่วงที่ว่านี้นะครับคุณผู้ชม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ช่วงลุ้นเงินล้านในเกมต่อชีวิตรูปแบบปัจจุบัน
มีชื่อช่วงว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งกล่องโบนัสเงินล้าน
ตัวเลือกที่สองกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ข้อที่สองค่ะ กล่องโบนัสลุ้นล้านค่ะ
ตัวเลือกที่สองกล่องโบนัสลุ้นล้านนะครับ
หนูชอบรูปแบบใหม่ค่ะ ที่เขามีหมุนกล่องค่ะ
หนูเลยจำได้ว่า

แม่น่ะดูเกมต่อชีวิตทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ดูกับน้องการ์ตูนกับน้องพีท
แม่มั่นใจว่าน้องตอบถูกแน่ๆค่ะ

ถามว่าช่วงลุ้นเงินล้านในเกมต่อชีวิตรูปแบบปัจจุบัน

น้องพีชนะครับตอบตัวเลือกที่สองกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ถูกถูกถูกถูกถูก ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

นะครับ
ไม่ใช่เงินล้านนะลูกนะก็เป็นลุ้นล้าน
อย่างที่น้องพีชตอบมานะลูกนะ
ไหนลองทำแบบพิธีกรเขาอะครับ

เชิญพบกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน เอาเอาเอาเอาเอ็นดูลูก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของ
ศรีมานะครับตอบไปแล้วสามข้อ

ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับตอบคำถามไปครบแล้วสามข้อ
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือ

ช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นกันว่า
ครอบครัวของพ่อหวันนะฮะจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราได้หรือไม่
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
พ่อลูกเก็บเรียบตอบถูกทั้งสามข้อโอ้โห
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อ

ตอนนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
และเราก็ยังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
มาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับคุณผู้ชม
คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนี่ยมีเมนูเด็ดของครอบครัวอยู่ก็คือน้ำพริกเหรอครับ

เอาละเพราะฉะนั้นไม่เหนือบากกว่าแรงในวันนี้นะครับ
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้
จะเกี่ยวกับน้ำพริก
ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนในเกมนี้ครับ

คุณแม่สุบันเชิญครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีเครื่องตำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ

วันนี้เดี๋ยวแม่ต้องตำน้ำพริก

แต่ตอนนี้ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

คุณพ่อเชิญครับมาเป็นผู้ช่วยครับ

อ่ามาน้องพีชลูกมาอีกคนนึงให้อีกคนนึงนะครับ

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ

จำนวนสี่ชุดภายในเวลาสามนาที
วันนี้ตำน้ำพริกปลาทูไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า

แม่คิดว่าสบายมากเพราะตำทุกวันอยู่แล้ว

เมื่อตำน้ำพริกเสร็จแล้วใช่ไหม

หนูไปวางปั๊บขากลับมาหนูเหยียบลูกโป่งหนึ่งลูก
มารับถ้วยที่สองแล้วไปวางนะลูก
เท่ากับว่าหนูต้องเหยียบลูกโป่งสามลูกด้วยกัน

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

งานนี้ต้องอาศัยการร่วมมือกันของครอบครัว
แม่ตำน้ำพริกพ่อจัดผัก
ส่วนน้องพีชก็รอเสิร์ฟ
มาลุยกันเลยครับ ระหว่างแม่ยังไม่ตักอะ
ชุดที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดี

ดูจะติดอุปสรรคที่ด่านลูกโป่งเล็กน้อย

เออหนึ่งลูกไปแบบนั้นลูก

สองชุดแล้วนะฮะตอนนี้ครึ่งทางนะครับ

ชุดที่สามกำลังจะไปวางนะครับคุณผู้ชมครับ

จับจับกล่องด้วย เฮ้ยสีฟ้าดีกว่าไหม

ไม่ว่าจะตำเร็วหรือตำช้า แม่ก็ตำอร่อยที่สุดครับ
แม่คิดว่าทำได้ไหม รสชาติแม่ว่าออกมาจะอร่อยไหม ทำได้ค่ะ
อร่อยค่ะ ผมยังไม่ได้ถามพ่อเลยพ่อการันตีตลอดเลยว่าต้องอร่อยแน่
เชื่อมือเลยใช่ไหมฮะ ครับกลิ่นมันบอกครับกลิ่นมันบอก
นั่นแน่กลิ่นมันบอกนะจ๊ะจากโจทย์ที่เราให้เอาไว้นะฮะ
คุณผู้ชมครับว่าตำน้ำพริกพร้อมกับจัดผักด้วยนะครับ
สี่ชุดด้วยกันเราให้เวลาว่าสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้
ทำได้นะครับมาลุ้นกันว่าแม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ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
ทุนให้สะสมเพิ่มด้วยนะครับถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะต้องมาลุ้นกัน
ครับว่าครอบครัวพ่อหวันจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
วันนี้นะครอบครัวพ่อหวันนะครับบอกเลยบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ
ที่สะสมเงินทุนไปได้ทั้งหมดสี่ข้อเลย สองหมื่น บาทอยู่ในกระเป๋าแล้วตอนนี้นะ
ครับแต่ตอนนี้ครับครอบครัวต้องตกลงกันแล้วล่ะครับว่า
จะส่งใครในครอบครัวเพื่อมาหมุนกล่องลุ้นล้านครับ พ่อหวันครับ พ่อครับ
ถ้าออกมาแบบนี้เป็นเกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องแบบนี้นะฮะนั่นหมายถึงหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะฮะ
ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว หมุนครับ ครับ หมุนครบแล้วล่ะครับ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

กันครับว่าจะสมหวังหรือไม่
โอ้ยหยุดแล้วนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ สองพัน บาท
กล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสาม สองพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสี่ สามพันบาทนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของพ่อหวันจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้รับโบนัสนะครับ แปดพัน บาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมเอาไว้นะครับ สองหมื่นบาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพัน บาท
หมื่นแปดเนี่ยคิดว่าต่อชีวิตได้ไหมครับ

อยากจะเช่าผืนนายังทำได้อยู่ไหมครับ

บอกเลยว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวพ่อหวันมากนะครับ
ผมเชื่อนะครับว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน
ขออนุญาตฝากครอบครัวของพ่อหวัน
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
พ่อสู้ต่อนะ
และพวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้

วันนี้ก็ต่อชีวิตครอบครัวไปได้สำเร็จ

ที่มาแบ่งปันเรื่องราวความรักและการสู้ชีวิต
ต่อแต่นี้ไปขอให้พบเจอแต่ความสุขนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

มันทำให้ครอบครัวผมแทบหมดตัว

น้องรักก็ไม่เคยมีเสื้อผ้าใหม่ใส่กับใครเขาเลย
ไม่โทษพ่อกับแม่นะลูกเนาะที่เขาไม่ซื้อให้
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก ครอบครัวนี้จะได้ลุ้นแสนหรือลุ้น
ล้าน